คุณผู้ชมไลน์มาบอกแท็กซี่มีแบบนี้ด้วยเหรอทำไม่ถูกค่ะ
มีค่ะคุณผู้ชมสาวเมืองนนท์เขามาโพสต์เตือนเอาไว้ในเฟซบุ๊กเลยนะคะ
ชื่อคุณตันทิลาบอกจะเรียกแท็กซี่แค่ไปตลาด
อยู่เจอหมอดูซะอย่างนั้นอยู่ก็ยัดเยียดบริการเสริมให้
โดยที่เธอไม่ได้เต็มใจนะคะ คุณปันธิลาค่ะนำเรื่องนี้มาโพสต์ลง เฟซบุ๊ก
เตือนเลยนะคะบอกว่าให้ระวังเล่เหลี่ยมของแท็กซี่ตีเนียนดูดวงให้
เป็นคนขับแท็กซี่อยู่ดีก็มีคราบหมอดูติดออกมาด้วย
โดยเธอโพสต์ภาพรถแท็กซี่สีฟ้าเนี่ยแหละค่ะ หมายเลขทะเบียนททหารหอหีบ สองสี่หก
เขาแขวนป้ายดูดวงเอาไว้ที่ด้านหลังเบาะหน้าฝั่งผู้โดยสารด้วยแล้วเธอก็เล่าให้ฟังบอกว่า
จะไปตลาดพอขึ้นรถปุ๊บคนขับแท็กซี่ก็เริ่มทักเลย
สไตล์หมอดูเลยเนี่ยเก็บตังค์ไม่อยู่ใช่ไหมแล้วก็ถามนู่นถามนี่ถามวันเดือนปีเกิด
เธอก็ตอบส่งไปบอกว่าค่ะค่ะแล้วก็บอกปีเกิดกับเดือนเกิดไปแต่ไม่ได้บอกวัน
พอคุยกันจบแท็กซี่เขาก็พูดทีเล่นทีจริงคุณบอกว่าเดี๋ยวจ่ายค่าครูด้วยนะ
ตอนแรกเนี่ยคุณปันธิลาก็คิดในใจว่าเออคงเป็นแบบแล้วแต่เราเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วบางคนเขาเธอบอกเธอเคยเจอ
กรณีแบบเหมือนดูให้อาจจะจ่ายไม่จ่ายก็แล้วแต่ศรัทธาใช่ไหมเขาชอบพูดกัน
ทีนี้ตอนจะลงจากรถค่ะ จ่ายค่ารถ เจ็ดสิบเอ็ด บาท แท็กซี่ก็เรียกอีกบอกว่า อ้าว ค่าครูล่ะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ
แท็กซี่ก็บ่นก็รับแบงค์ร้อยไปค่าโดยสารเท่าไหร่เจ็ดสิบเอ็ดบาทใช่ไหมคะไม่ทอนจ้ะ
คือร้อยหนึ่งไปเลยเท่ากับว่าเธอโดนบวกค่าแท็กซี่ไปอีกเกือบสามสิบบาทแบบไม่ทันตั้งตัว
อยู่ดีก็มีหมอมาดูดวงให้แล้วก็เอาเงินไปเลย เอ๊ะยังไง
เออเนี่ยคุณผู้ชมส่งมาว่าทำไมทุกวันนี้วงการของแท็กซี่มันมันเป็นแบบนี้ไปแล้วเหรอ
ไหนก็ลงเบอร์โทรศัพท์ติดข้างรถแท็กซี่ไว้แล้วลองโทรไปสอบถามดูนะคะ
ว่าที่สากรแท็กซี่อันนี้นี่เขามีแท็กซี่รับดูดวงฟรีเออไม่ฟรีสิ
มีแท็กซี่รับดูดวงเสริมด้วยเหรอคะ เออยังไง ครับ
ว่าหน้าที่หลักกรมขนส่งครับต้องตรวจสอบกันหน่อย
เพราะว่าทั้งเรื่องของการให้บริการประชาชนร้องเรียนมาเยอะ

แล้วคันนี้ไปก็ไปเจอบังคับดูดวงอีก
บังคับเลยนะ เพราะว่าถามว่าจะหนีไปไหนแล้วคุณก็ขึ้นรถแล้ว จะต้องแบบหนังแอคชั่นไหมเปิดประตูกระโดดลงไปเลย มันไปกันใหญ่แล้วนะครับอะปฏิวัติเรื่องของวงการแท็กซี่